สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
พอเราเข้าสู่เดือนใหม่ค่ะดวงชะตาของเราก็เหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
และในวันนี้ค่ะหมอไก่จะมาสรุปรวมดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีโดยภาพรวมนะคะว่า
ดวงของคุณค่ะจะมีเรื่องดีเรื่องไหนเกิดขึ้นบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ
กลุ่มราศีแรกนะคะเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีค่ะแต้มบุญทำงานวาสนามาเยือนแล้วนะคะ
ได้แก่ชาวราศีสิงศ์เมถุนตุลธนูและกันค่ะ
ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะถือว่าดวงชะตาของทั้งห้าราศีนี้อยู่ในช่วงขาขึ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปเสนองานไปสมัครงานหรือว่าไปลงทุนหรือว่าจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ใหม่
ในช่วงที่ดวงชะตาดีค่ะจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหมายไว้นะคะ
เคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสในการไปไหว้พระองค์ใหญ่ค่ะ
แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปถวายผ้าห่มองค์พระด้วยโอ้โหถือว่าจะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีมากขึ้นเป็นอีกสิบเท่าเลยนะคะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินอย่างเดียวค่ะเรื่องอื่นไม่เกี่ยวนะคะได้แต่โชคลาภเพียวๆเลยค่ะ
ได้แก่ชาวราศีกรกฎพิจิกและกุมค่ะดวงของคุณค่ะมีโอกาสที่จะหาเงินได้มากขึ้นนะคะ
มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักค่ะยิ่งคุณยิ่งขยันมากก็ยิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภลาภลอยหรือว่าลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะบอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสที่จะได้นะคะได้แบบกุ๊กกุ๊กกิ๊บกิ๊บพอหอมปากหอมคอค่ะ
แต่ว่าถ้าทั้งสามราศีนี้นะคะในอดีตค่ะชอบทำบุญชอบสร้างกุศลชอบช่วยเหลือคนนะคะไม่แน่นะในช่วงเดือนนี้ราชรถอาจจะมาเกยถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะ
ลับการเสริมดวงชะตานะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสในการไปไหว้ท้าเวสสุวรรณสักครั้งหนึ่งค่ะ
แต่เคล็ดลับอีกนิดนึงค่ะก็คือคุณควรจะไปไหว้ในวันเกิดของตัวคุณเองนะคะเช่นคนเกิดในวันอาทิตย์ก็ควรที่จะไหว้ท้าวเวสสุวรรณในวันอาทิตย์นะคะ
เพราะว่าจะเป็นการเสริมดวงชะตาของคุณโดยตรงนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นกลุ่มราศีดวงเปิดอุปสรรคคลี่คลายหมดเคราะห์หมดโศกต่อจากนี้จะได้เจอแต่เรื่องดีๆนะคะ
ได้แก่ชาวราศีเมษพฤกษกมังกรและชาวราศีมีนค่ะ ทั้งสี่ราศีนี้นะคะดวงพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากค่ะ
ดวงมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอุปสรรคปัญหาใดๆที่เคยทำให้คุณปวดใจก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะในเดือนนี้ค่ะดวงชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้โยกย้ายงานหรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานใหม่ค่ะ
ส่วนใครที่ทำการค้าขายอยู่โอ้โหบอกเลยนะคะว่าแทบไม่มีเวลาว่างเลยเพราะว่าจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการลูกค้าเข้ามาติดต่องาน
อย่างต่อเนื่องบางคนอาจจะถึงขั้นได้ขยายกิจการเลยนะคะ
เคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะหมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสี่ราศีนี้ค่ะหาโอกาสในการไปไหว้สักการะพระปางมารวิชัยหรือว่าพระปางสะดุ้งมารที่วัดไหนก็ได้นะคะ
แล้วตอนที่ไปไหว้ค่ะขอแนะนำว่าให้ถวายผลไม้มงคลห้าอย่างที่มีรสหวานนะคะเช่นแอปเปิ้ลส้มกล้วยสาลี่แล้วก็องุ่นนะคะ
เพราะว่าการถวายผลไม้ค่ะจะเป็นการเสริมดวงชะตานะคะทำให้ชีวิตของคุณราบรื่นไร้อุปสรรคมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบง่ายๆนั่นเองค่ะ
ยังไงหมอไก่ขออวยพรให้ทั้ง สิบสอง ราศีโชคดีตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้นะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ